บริเวณเทวาลัยศิวะนาตราช
ซึ่งก็มีการทำพิธีบูชาพระศิวะนะครับ
ซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นเทพเจ้า
ผู้สร้างเทพนพเคราะห์ทั้งหมด เก้า องค์ด้วยกัน
แล้วก็มีการจัดงานตั้งแต่ในช่วงเย็นที่ผ่านมา
ประมาณสองทุ่มกว่าที่ผ่านมาก็เป็นการเริ่มงานอย่างเป็นพิธีการนะครับ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดนี้ได้พร้อมกันกับคุณรัชนีคำนึงควร
บรรยากาศล่าสุดขณะนี้ที่เทวาลัยศิวะนาตรา
พระสงฆ์จากวัดพระเชตุพลวิมลมังคลารามและวัดเจ้าอาม
กำลังนำประชาชนที่เดินทางมาร่วมพิธีนับพันคน
ก็เดินทางมาถึงพิธีเมื่อช่วงเวลาประมาณสองทุ่มที่ผ่านมาค่ะ
อาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศหมอดูชื่อดังประธานฝ่ายพิธีกรรม
เดินทางมาถึงณเทวาลัยศิวนาตราชสวนลุมไนท์บาซ่าสี่แยกรัชดาลาดพร้าว
เมื่อเวลาประมาณยี่สิบนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
โดยทันทีที่เดินทางมาถึงอาจารย์ลักษณ์ได้กล่าวต้อนรับประชาชน
ที่เดินทางมาร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพพระเคาะ
รับส่งดาวมริตยูเคลื่อนทัพดวงเมืองในวันนี้
พร้อมทั้งอธิบายถึงความสำคัญของพิธีที่เกิดขึ้นในวันนี้ด้วยค่ะ ดาวมฤตยูโคจรเข้าทับชะตาเมืองในวาระนี้เป็นวาระที่
ในรัตนโกสินทร์สมัย สรรพมงคลใดๆที่เกิดในสถาน ทั้งมงคลบุญศีลทานในบุญกิริยา ทั้งมงคลบุญในเทพพิธีบูชา จงมึงเป็นมงคลบุญจงสำเร็จแก่
ประเทศชาติ พระพุทธศาสนา
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระมหากษัตริย์พระบรมวงศานุวงศ์
และจงสำเร็จแก่ทุกคนทุกท่านที่ร่วมพิธี
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทิน
ซึ่งขณะนี้นะคะพระสงฆ์รวมสิบสามรูป
ได้เริ่มนำสวดเจริญพระพุทธมนต์นพพระเคาะ
ท่ามกลางประชาชนที่เดินทางมาร่วมพิธีนับพันคนเลยทีเดียวค่ะ
สำหรับพิธีสวดพุทธมนต์นพเคราะห์
ในค่ำคืนนี้จะใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงนะคะ
จากนั้นพรามจะทำพิธีอารตีบูชาไฟ
ซึ่งถือเป็นหนึ่งในพิธีกรรมที่ใช้บูชาองค์พระศิวะค่ะ
แต่หากคุณผู้ชมไม่ได้เดินทางมาที่เทวาลัยศิวนาตราชแห่งนี้
ก็สามารถเดินทางไปสักการะศาลหลักเมืองประจำจังหวัดได้เช่นเดียวกันค่ะ
รัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวี